ส่วนเรื่องนี้ก็ราวกับในหนังค่ะมีกระบะคันหนึ่งคือเหมือนกับคนขับโอ้โหเวลาเมาเนี่ยเวลาเมาแล้วก็ขับสติในการคลองพวงมาลัยก็จะไม่มีเท่าไหร่
อืม ทีนี้เขาขับรถกระบะมาเสียหลักพุ่งชนยับหลายอย่างเลย ไหนจะเป็นป้ายบอกชื่อหมู่บ้าน
ไหนจะเป็นกระถางต้นไม้ต่างๆแล้วก็ทรัพย์สินชาวบ้านนะคะที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านกวาดเรียบทั้งหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชม นี่คือสภาพความเสียหายดูดิโอ้โหด้านหน้าบริเวณห้องเครื่องผู้โดยสารด้านหน้าก็พังยับเยินแบบนี้แหละค่ะ
กวาดเรียบเหมือนกันทรัพย์สินชาวบ้านก็เสียหายเหมือนกัน ทีนี้รถกระบะคันนี้ค่ะเป็นกระบะสีบอลนะคะตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าก็คือฝากระโปรงหม้อน้ำไฟตาเสียหายทั้งหมดเลยส่วนเห็นบอกว่าสังเกตดูด้านล่างใต้ท้องรถเนี่ยก็มีเหมือนกับไอตัวแหนบของรถนะคะหลุดลงมากองด้านล่าง ซึ่งกระบะคันนี้พอตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าเหมือนกับเขาก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับมาจากพื้นที่อำเภอขลุงเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเมืองจันทบุรีแต่เกิดเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ชนถังขยะก่อนจะมีการพุ่งชนป้ายชื่อหมู่บ้านบ้านตะปอนน้อยจนกระทั่งเสาหักเลยนะคะจากนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมรถกระบะไม่ได้หยุดรถกระบะเนี่ยยังหมุนคว้างอยู่กลางถนนหลายตลบก่อนจะเสียหลักเข้าข้างทางแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมานะคะบนถนนสุขุมวิท
กับเหมือนกับรถมันพุ่งชนถังขยะก่อนรถจะเสียหลักไปพุ่งชนป้ายตอนนั้นก็เลยแบบรีบออกมาดู
ปรากฏว่าเห็นสภาพความเสียหายแบบนี้แล้ว
เพื่อที่จะให้การจราจรสัญจรไปได้
ทีนี้นอกจากสอบถามพยานคนนี้แล้ว
คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวเราได้พูดคุยกับคนที่เขาเหมือนกับขับรถบรรทุกผลไม้
เขาขับมาคู่ขนานกับรถกระบะคันที่เกิดเหตุนี่แหละ
เขาเล่าบอกว่าตอนนั้นนะขับรถมา
ปรากฏว่าสังเกตเห็นความผิดปกติของกระบะคันที่เกิดเหตุแล้ว

ขับรถสายไปสายมาทรงตัวไม่อยู่
ก่อนจะมีการพุ่งชนดังกล่าวนะคะ
อะลองฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะหลังเกิดเหตุนะคะก็ต้องนำตัวคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุ
คือนายสนิทไปสอบสวนต่อที่สภ.ขลุง
ส่วนทรัพย์สินต่างของชาวบ้านก็ต้องรับผิดชอบกันไป
สินทางราชการเสียหายก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป
ยังไงเมาไม่ขับมีสติในการคลองพวงมาลัยนะคะ